คือสงสารไอ้พวก หลานๆ สงสารทั้งพี่ สาวเขา สงสารอื ม
อยากให้ตำรวจช่วยเหลืออะไรบ้างยังไงครับ
คือหนูก็อยากให้ตำรวจช่วย ตามคดีนี้ให้กับ พี่สาวหนูให้กับหลานๆ
อยากให้ได้ความยุติธรรมให้กับครอบครัวของพี่สาวค่ะ
สงสารไอ้พวกเด็กๆว่าเขายังเด็กเขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ทำไมต้อง ทำกับเขาได้ขนาดนี้ด้วย อืม อืม

เช้าก็ยังไม่กลับอีก วันหนึ่งยังไม่กลับ
มันไม่มีแถวนั้นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อยู่แล้ว
ญาติเขาก็เลยออกตามหาก็มาดูที่ไร่
วันอังคารมันก็มาเจอเมื่อวาน
พบว่าที่แรกเขาบอกว่าเขาก็คงไม่เห็นนะ

แล้วก็เอาถุงพันขิงอะถุงพลาสติกสีดำอะ

เอาไปกองทับไว้มันก็เป็นกอง ตามในภาพที่ออกไปแล้ว
พอขึ้นไปก็ไปเจอตรงเนี้ยสามศพ
เลยออกมาอีกสักห้าสิบเมตร อีกศพหนึ่ง
ไอ้ตอนต้นนี่ก็จะมี ศพแม่ ลูกคนเล็กสามเดือน
ลูกคนกลาง ถัดมาอีกหน่อยเนี่ยที่ว่าเจอเนี่ยก็คือศพ
ศพลูกคนโต ประมาณสิบขวบ อืมครับ
เก้ามอมอตกอยู่ปลอกหนึ่ง
แล้วเอาศพขึ้นรถตรวจที่เกิดเหตุหมดแล้ว

เอาถุงเก็บมาเอาปลอกเก็บมา

ก็ให้เขาช่วยตามหาพวกคนในหมู่บ้านก็เดินนะ

ห้วยเล็กที่จะไหลลง ลงห้วยอะไรอะไร

เพราะที่เกิดเหตุอันแรกเนี่ยศพชุดแรกฝั่งตะวันตกของห้วย ข้ามห้วยมา ล่องน้ำลงเขามาก็เจออีกศพ เป็นสามี ครับ
ก็ จากสภาพศพเนี่ยมันก็ เน่าและอืด
ก็ดูไม่แน่ชัดว่าจะโดน ปืนหรือว่าโดนฟันโดนแทงอะไรก็ยังบอกไม่ได้ต้องรอผล
เอาพยานมาสอบก็ยังไม่ได้ข้อมูลชัดเจนอะไร
ก็ยังจะบอกไม่ได้ว่า ประเด็นนู้นประเด็นนี้
ยังไม่ได้เพราะเราก็ไม่ไม่ไม่
ยังไม่มีอะไรยืนยันนะครับ ตอนนี้ก็สอบญาติพี่น้องเขาอยู่
อดีตสามีของผู้หญิงแม่ที่ตายนั่นแหละ
ผู้ชายที่ตายเป็นพี่ชายของ
คนที่กำลังสอบอยู่ คือได้ได้น้องก่อน เริ่มกับน้อง คนที่กำลังสอบ
แล้วก็มาได้พี่ชาย อ๋อ เห็นว่าลูกคนสามเดือนเนี่ยเป็นลูกของพี่ชาย
ลูกของสามีใหม่ ครับครับ ก็
ส่วน ผู้ตายคือในเชาเนี่ย ก็มีหมายจับอยู่ที่เพชรบูรณ์
เป็นคดีจำหน่ายยาเสพติดก็เลยหลบมาอยู่ที่นี่
มากก็อยู่ในชีวิต แต่นี่ก็ยังไม่มีประเด็นเกี่ยวข้องอะไร

ตกลงว่าจะลงกรุงเทพแล้วก็ไม่ได้ลง
แล้วก็ก็เลยอยู่กับพ่อกับแม่ที่บ้านทำไร่อยู่ที่บ้าน
แล้วทีนี้ได้ข่าวลือข่าว เรื่องอย่างนี้ก็เลย
แม่พูดพูดได้มาได้นะ พูดไม่ให้ออก

คำเดียวที่อยากถามคือ
อย่าถามว่า ใครทำเขา เขาเจ็บ ไหม อืม อืมอืม
แบบเขาพูดจานี่พูดแบบคนเร็ว
ไม่ไม่ดุร้ายอะไรมันก็ มันก็ดูไม่น่าจะมีอะไรแต่ มันก็บอก มี
มีแบบว่าเคยทำร้ายร่างกายกันเองไหมในครอบครัวของลูกชาย

ครับตอนนี้เราเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำอย่างเงี้ยอยาก

อยากจะพูดเหมือนกัน อยากจะให้ คนที่เขาทำไม่ดีอะทำไมฆ่าทำไม พ่อหรือว่าแม่เนี่ยไม่ดีทำไมไม่ฆ่าเขาอย่างเดียวพี่พูดแทนเลย
เราก็ไปหัวสงสารลูกว่าตัวเล็กทำไมฆ่าเขาทำไม ทำไม เอ่อทำไมไม่สงสารเขามาก อ๋อสงสาร เด็ก
หรือไม่ค่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไปให้เขาสิ
เราไปฆ่าลูกของเขาเขาจะเสียดายไหม

เราก็คิดอย่างนี้อยากให้เจ้าหน้าที่ จับได้ก็ช่วยจับให้มัน
เอาให้มัน ติดที่ซะหน่อย